ที่เกิดขึ้นที่จันทบุรีคราวนี้กลุ่มวัยรุ่นนะ

มาทำร้ายกันแล้วเขามีการทุบรถชาวบ้าน

ครับ น้าน้าน้า มันตีกันอะ
ถ่ายถ่ายหมดถ่ายหมด แจ้งให้หมด เออถ่ายดู ถ่ายถ่ายไว้
เฮ้ยน้อง
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นคุณ

แต่ท้ายที่สุดทำไมมันลงกับรถชาวบ้าน
ทุบรถปึ้งแบบนั้นนะคะ
เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนห้าทุ่มเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ
ที่หน้าหมู่บ้านมั่นคงเกาะตะโนดที่จันทบุรีค่ะ
ซึ่งถามว่าที่ไล่กันทำร้ายกันแบบนี้

แล้วคนที่เขาถ่ายคลิปนี้ไว้เนี่ยคุณพงศิริ
คุณพงศิริเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้นะ
เกิดจากวัยรุ่นมีทั้งกลุ่มในหมู่บ้าน

คงจะมีปัญหาเรื่องผู้หญิงกันละมั้ง
แล้วก็อายุยังน้อยยังอยู่เลยนะคุณนะสิบเจ็ดสิบแปดเอง
ใช่แล้วทีนี้พอมีปัญหากัน
เอานัดเจอกันตีกันที่หมู่บ้านเนี่ยค่ะ
อาวุธอาวุธนี่เห็นแต่มันไม่ใช่มีดครับมันเหมือนเป็นฟุตเหล็กยาวคุณลุงเขาแก่เขาถือคนในหมู่บ้าน
นะครับแล้วก็พวกน้องฝั่งที่เขามารถกระบะ
ก็หยิบเขาไม่ได้อาวุธมาครับ
แต่เขาจะเหมือนว่าป้องกันตัวสู้กันเนี่ยก็คือมาตีกันอะ ต่างคนก็หยิบไม้ตีกันไปตีมา
แล้วบังเอิญก็ไปโดนพวกรถของเนี่ยชาวบ้านเขาเนี่ยครับ ครับ คนเจ็บผมไม่เห็นนะครับ เพราะว่าตีกัน สองนาทีได้ถึงสองสามนาทีเนี่ยแล้วก็ พวกเราทางทาง ครับ อันนั้นมีคนเจ็บไหมฮะ
ร้านผมมาก็โทรหาตำรวจพักหนึ่งแล้วตำรวจเขาก็มาก็คือสลายกัน
โอ้โหตีกันแป๊บเดียวฮะแต่ตอนนั้นเป็นเหตุระทึกจริงนะ
พี่พงศิริเขาบอกว่าตอนนั้นผมอยู่หน้าบ้าน
ที่ได้ยินเสียงตะโกนตะโกนเนี่ยเสียงผมนะ
ใช่ใช่ตะโกนบอกว่ามันอย่าเข้าร้านอย่าเข้าร้าน

เออเขาก็ห่วงทรัพย์สินกันเหมือนกันนะครับ
ส่วนชาวบ้านบางคนนะที่เป็นผู้หญิงนะที่อยู่ไกลที่รีบหลบเข้าบ้านเลย
บอกว่าได้ยินเสียงปั้งเหมือนกัน

แต่ท้ายที่สุดพี่พงศิริเมื่อกี้บอกว่า

ไอ้ที่ปังนั่นคือเสียงทุบรถ

ตอนเอาไม้ทุบรถเนี่ยเนี่ย
อันนี้นี่คือรถกระบะใช่ไหมที่ที่ฉันเห็น
แต่นอกจากนั้นเขาบอกว่ามีรถเก่งของชาวบ้านด้วยนะคุณ
แล้ววันนี้นักข่าวของเราก็พยายามสอบถามไปค่ะ
เจ้าของรถเก่งที่ถูกวัยรุ่นพวกนี้
เขาเอาไม้มาทุบจนรถมันเสียหายเนี่ยนะ
เขาเนี่ยเป็นคนไปตามวัยรุ่นทั้งสองฝั่งเลย
ในหมู่บ้านด้วยฝั่งต่างหมู่บ้านด้วย

วันนี้ตอนสี่โมงเย็นมาคุยกันหน่อยมาไกลเกลี่ยกันหน่อย
และที่สำคัญไอ้พวกค่าเสียหายต่าง
ที่รถฉันบุบรถฉันเป็นรอยเนี่ย